คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ

เขาก็จะมีกลุ่มกันอยู่ที่เขาบอกเป็นจักรยานเสือหมอบนางรอง
จะนัดรวมกลุ่มกันมาทุกเช้าปั่นออกกำลังกาย

ล่าสุดออกมาปั่นออกกำลังกายตามปกติ
กลายเป็นว่าไปถูกกระบะพุ่งชน
มีคนเสียชีวิตแล้วกระบะหนีไปด้วยค่ะ
เสียงร้องไห้ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยคือเสียงของญาตินะคะ

ผู้เสียชีวิตค่ะใครจะไปทำใจได้นะคะ
นี่คือญาติของคนเสียชีวิตคือนายนายพิชานนท์อ่อนพรมราช
อายุหกสิบสี่ปีและนายนรงชัยยนนานอายุสิบแปดปี

โอ้โหเจอคนที่ในครอบครัวของตัวเอง
ปั่นจักรยานออกมาออกกำลังกายแท้

อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะจังหวัดบุรีรำ
สภาพจักรยานคุณผู้ชมคะนี่คือสองศพที่เสียชีวิต
จักรยานก็พังยับเยินเลยเหลือแต่โครง
ชิ้นส่วนเนี่ยโอ้โหกระเด็นกระจัดกระจายเต็มพื้นถนน แล้วบางคันเนี่ยจักรยานกระเด็นตกลงไปข้างทางด้วย ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
แล้วหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าแบบนี้
ก็คือเป็นนุ่มในคนที่อยู่ในกลุ่มจักรยานนี่แหละ
บอกว่าพวกผมอยู่ในกลุ่มชมรมจักรยานนางรอง
สมาชิกมีเยอะมากนะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน
ปกติเรานัดกันออกมาปั่นจักรยานออกกำลังกายแบบนี้แหละ
ตอนเช้าแล้วก็จะมีสมาชิกออกมา

มากสุดก็สามสิบคันวันนี้เนี่ยออกมาประมาณหกคัน

ไปอำเภอประโคนชัยระยะทาง สามสิบ กิโลค่ะที่นัดกันไว้
มาได้แค่ครึ่งทางก็ประมาณสิบห้ากิโลแล้วค่ะ
แล้วตัวเขาเองนี่แหละคือคนที่ปั่นมาคันที่สี่
ตอนที่เขาปั่นมาเรื่อยได้ยินเสียงดังโครม

ตอนนั้นเห็นรถด้านหน้าที่ปั่นอยู่ด้านหน้าเขา
แต่ละคันล้มลงล้มลงแล้วก็มีสิ่งของกระเด็นกระดอน

รถกระบะเห็นเลยว่าสะบัดรถหัวแล้วหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
กลายเป็นว่าเพื่อนที่ปั่นจักรยานด้วยกันเสียชีวิตสองค่ะ มันมาตามหลังครับพวกเราปั่นมาก่อนหกคันครับจากนั้นมันเสยคนข้างหลังสองคนเลยครับ น่าจะเป็น เป็นเป็นเป็นรถอะไรทราบไหม
ทีนี้ทางด้านของเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งนะคะ
ก็คือทางคุณเครือวันละเอียดอายุห้าสิบสี่ปี

จู่อยู่ดีเนี่ยระหว่างปั่นจักรยานอยู่
กระบะคันนั้นแหละพุ่งมาชนแล้วเรียกได้ว่ากวาด
จักรยานที่อยู่บนถนนคือชนแบบเต็ม

เอาจริงเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยปั่นแบบชิดขอบทางมากแล้ว

คนขับรถเจ้าตัวบอกนะไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า
เพราะตัวเธอเองก็บาดเจ็บดูที่หน้าเธอนะคะ

หลังเกิดเหตุเห็นซิ่งรถหนีไม่มาหยุดรับผิดชอบเลยค่ะ
อย่างน้อยคุณควรจะมารับผิดชอบขอขมาศพด้วยค่ะ
แทงกันโดนมวนนบอีก ถนนสี่เลนมันจะเป็นได้ขนาดนี้อะ

ค่ะอยากต้องต้องมาค่ะต้องมาอย่างน้อยมาค่ะอโหสิให้กับศพที่
ตายสองคนเนี่ยต้องอโหสิเขาด้วยคุณทำเขาตายอะ
มาปั่นจักรยานด้วยกันเธอเองก็เจ็บนะคะ
เพื่อนเองในกลุ่มก็ต้องมาเสียชีวิต
ลักษณะแผลเธอน่าจะเย็บเหมือนกันนะคุณ

ใช่ค่ะเธอบอกว่าโหปั่นชิดขอบทางแล้วแท้
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยทางด้านของล่าสุดนะคะ

ท่านพันจ่าเอกฉัตรเพชรคณะรังสีอายุห้าสิบปี

ก็เดินทางมามอบตัวกับตำรวจค่ะ ครับ
สรุปว่าน่าจะเป็นคนที่ขับรถกระบะคันนี้เนี่ยแหละนะคะ

แล้วเจ้าตัวบอกว่าดื่มนมเปรี้ยวไปหลายขวด
ผลการวัดแอลกอฮอลก็ได้ออกมา สี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ก็เท่ากับว่าไม่ได้เมาแล้วขับนะคุณ

ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติยืนยันอีกรอบหนึ่งค่ะ
เรื่องไม่ได้เมาแล้วขับหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบอีกทีนะ